เงินทองต่างในค่าอาหารเนี่ย

ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะฮะ
อันนี้อันนี้พี่โดนอะไรครับเคสนี้ กุ้งเผา
กุ้งเผานะครับ แปดร้อยกว่าบาท
ทุกอย่างนะครับเป็นหลักฐานหมดนะฮะ เก้าร้อยเก้าร้อยเจ็ด
นี่กุ้งเผาแปดร้อยกว่าบาท
เฉพาะเคสนี้นะแปดร้อยกว่าบาท
คืออันนี้คือคือให้มาเก็บที่บ้าน

แต่มาถึงแล้วเนี่ยบ้านนี้เขาบอกเขาไม่ได้สั่ง
ท้องที่สพบางแม่นางนะครับที่นนทบุรีนะครับ

นี่เต็มบ้านเลย ของเต็มบ้านเลย

ความจริงคุณปุ๊กก็เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งนะ
บอกว่าเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยคือ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคม

เธอขายออนไลน์นะไม่มีหน้าร้าน นะ ค่ะ
จากนั้นคนคนนี้เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนเบอร์อีกห้าเบอร์
กดมาสั่งซ้ำยอดหลักร้อยถึงหลักพัน
นะว่าร้านของเธอเนี่ยถูกกลั่นแกล้ง
รวมยอดความเสียหายที่เกิดขึ้นสองวันเนี่ยเกือบหมื่นนะเกือบหมื่นบาท
ก็ปิดร้านไปเธอบอกเธอปิดร้านในระบบไปสามวัน
ก็ต้องเสียรายได้เพราะปกติเธอไม่มีหน้าร้าน

คนที่แกล้งเนี่ยเปลี่ยนวิธีแกล้งอีกนะ
จากสั่งอาหารร้านเธอที่โดนสิบสาม สิบสี่คือสั่งร้านคุณปุ๊ก

เปลี่ยนเป็นสั่งอาหารร้านอื่นแล้วส่งมาที่บ้านคุณปุ๊ก
คืออยู่ดีเนี่ยส่งมาแบบตีหนึ่งตีสองยังส่งมา
ส่งมาไม่หยุดอะ บางออเดอร์เนี่ยมันมีแชทการคุยตอบโต้
อะไรแบบนี้ต้องมาบ้านตรงนี้คือบ้านคุณปุ๊กทั้งนั้นเลย
ที่สั่งไก่ทอดนี่ไก่ย่างพิซซ่าซูกี้อาหารญี่ปุ่นเกาหลีอาหารอีสาน
แฮมเบอร์เกอร์กาโฟงกาแฟ ล่าสุดสดสดร้อนๆทุเรียนเก้าร้อยกว่าบาท
โอ้โหเก้าร้อยกว่าบาทตอนนี้ทุเรียนแบบราคาดีด้วยค่ะ
ถูกต้องนี่ฮะรวมความเสียหายนี่นี่ ไม่ได้สั่งแต่คนคนนั้นเนี่ย
รวมความเสียหายโดนไปทั้งหมดเนี่ยมูลค่าเกือบสามหมื่นบาท
โอ้ออเดอร์ทิพย์ โอ้โหเห็นไหม
คนสั่งน้ำมันทิพย์ ไอ้ของเนี่ยมันได้จริง
ค่ะ แต่เราไม่ได้สั่งปุ้ยกินหมดเหรอ ไม่หมดอะ
คืนเดียวเนี่ยเห็นไหม แฮมเบอร์เกอร์ก็โอ้โหออเดอร์เดียวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
เห็นไหมนี่ วันนี้ติฮะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปหาคุณปุ๊กหน่อยนะครับ
ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอบอกว่า คนคนนี้ที่ทำแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้เสียหายแค่เธอกับครอบครัวนะเสียหายไปถึงรายเดอร์อีกสามสิบกว่าคน
ถามว่าพอจะรู้ตัวไหม พอจะรู้ไหมว่าเป็นใคร เธอบอกก็พอจะมีในใจนะ
และตอนนี้ตำรวจก็รู้ตัวแล้วด้วย
คือในความคิดอะหนูไม่ได้ปักใจว่าเป็นใครแล้วแต่หนูก็บอกแค่บอกได้แค่ว่า
ป้าหนูอยู่มาสิบกว่าปีไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปากเสียหรือไปยืนด่าบ้านใคร
แล้วไม่มีใครมายืนด่าบ้านหนูของลูกอาจจะมีสิทธิ์
เป็นเพราะอะไรเรื่องอะไรครับ
เพราะก่อนหน้านี้น้องมีปัญหาในที่ทำงานแต่เราก็ไม่ได้ปัก
เราไม่ได้ ฟันทงว่าจะต้องเป็นใครในในนั้นอะไรอย่างนี้
แต่นอกจากนั้นก็ไม่มีเรื่องที่ไหนแต่เหตุการณ์เนี้ย
ซึ่งบางคนเอาค่านมลูกเอาค่าเรียนเอาค่าอะไรก็แล้วแต่

ทางบ้านผู้เสียหายนี่เขาเอาหลักฐานให้กับติผู้สื่อข่าวของเราดูนะฮะ
บอกว่านี่มันคือเบอร์ของคนที่เขาสั่งของอ่าติก็เลยลองโทรไปหาเลย
นี่นี่เห็นไหมติลองโทรไปหาเลยครับ เดี๋ยวลอง ฟังนะครับ ว่า โฆษณา เต็มไปหมดเลยแต่ไม่ได้ฟังเล
ทางปลายสายเขาบอกว่ายังไง
ทั้งทั้งทั้งเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาเอาเบอร์เขาเอาเบอร์เราเรายืนยันไหมว่าเราสั่งหรือไม่สั่งครับคุณ

คุณแม่เนี่ยมีลูกไหมครับ

กรุงเทพค่ะ อ่า
ปลายสายเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มี
แล้วก็ไม่รู้จักกับผู้เสียหายด้วยนะครับ
ทางตำรวจนะครับภูมิกับการสพบางแม่นาง

แล้วก็สอบสวนผู้เสียหายไปแล้วนะครับ
ก็แบ่งเป็นสองประเด็นด้วยกันนะฮะ
ความเสียหายก็เกิดขึ้นหลายวันหลายครั้ง

หนึ่งผู้เสียหายในฐานะลูกค้าที่ไม่ได้สั่งของ

เป็นเจ้าของร้านขายอาหารมีคนสั่งออเดอร์
แต่พอรายเดอร์มารับไปส่งไม่มีคนรับ

ตรวจสอบแล้วมีอยู่ห้าเลขหมายที่ โทรสั่งกับสั่งมาให้เนี่ยนี่
อยู่ห้าเลขหมายซึ่งตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นเบอร์ของใคร
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกบุคคลนั้นมาสอบปากคำ
ถ้าพบว่ามีเจตนาทำให้เกิดความเสียหาย
ก็ต้องดำเนินการตามมาตราต่างที่กฎหมายเนี่ย
ระบุไว้ว่าเข้าข่ายตรงไหนยังไงบ้าง
เพราะความเสียหายมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตัวของคนนั้น

แต่นี่ฮะรายเดอร์เขานั่งกันแบบโอ้โห
ไปรับของมาต้องจ่ายเงินไปให้ก่อน
โอ้แล้วกว่าจะหาเงินได้อะค่ะรายเดอร์
หรือมารับของจากร้านนี้ก็ต้องจ่ายเงินให้ก่อนแล้วไปส่ง
ไม่มีไม่มีคนสั่ง นี่ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ค่ะ อะ